คุณผู้ชมฮะถูกรวบตัวแล้ว
สำหรับนายเอ็มที่ก่อเหตุคุกคามครูสาวมาหลายปี

นายเอ็มจะมาคุกคามทำไม
เอาขวดเอาแก้วเอาอะไรเอาหินต่างมาปลาใส่บ้านของเธอทำไม
สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเพราะ
นายเอ็มเนี่ยหลงชอบครูสาว และครูสาวไม่เล่นด้วยนะครับ ใช่
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของครูหน่อย
ที่ถูกขวดถูกหินอะไรคว่างใส่บ้านนะฮะ
ผู้ชายคนนี้มาเป็นประจำ ค่ะ
มาแถวบ้านของคุณครูผู้หญิงคนนี้
แล้วก็มาคว่างมาปลาอะไรแบบนี้

ใช่นะครับโอ้โหคุณครูก็ขวัญภาวะเลยฮะ
ขวัญหนีดีฝ่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ผู้ชายคนนี้ถืออาวุธบางอย่าง
เดินมาหยุดที่บริเวณข้างบ้านของคุณครูสาว

จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็คว่างไอ้วัตถุที่อยู่ในมือเนี่ย
ใส่บ้านของเธอแล้วก็เดินกลับไป
ครูสาวผู้เสียหายนะฮะได้พาผู้สิทธิ์ข่าวของไทยรัฐของเรา
เดินดูบริเวณบ้านนะครับ
ว่าถูกเนี่ยคว่างท่อนไม้ใส่คว่างหินคว่างขวดอะไรใส่นะฮะ
พาขึ้นไปดูร่องรอยความเสียหายของหน้าต่างบนชั้นสอง
ยังมีเศษกระจกกระจัดกระจายตามพื้นห้อง

คุณครูก็รีบออกมาดูว่าใครเป็นคนคว่างมา
จนคุณครูเนี่ยเท้าไปเหยียบเศษกระจกได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็บริเวณหลังคาชั้นหนึ่งของบ้านเนี่ย
ก็มีก้อนหินขนาดใหญ่ขวดเหล้าตกอยู่เต็มไปหมดเลย
ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของผู้ชาย
ที่เห็นในคลิปวงจรปิดนั่นแหละครับ

เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะปิดไฟจะเข้านอนแล้ว
นะได้ยินเสียงเหมือนคนคว่างของ
ใส่กระจกหน้าต่างของห้องจนกระจกแตกเต็มพื้น
เธอก็เดินไปส่องดูที่หน้าต่างไม่ทันระวังเหมือนกัน
เหยียบใส่กระจกเหมือนกันกระจกก็บาดเท้าเหมือนกัน
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้คือนายเอ็ม
ถามคุณครูคุณครูรู้จักนายเอ็มคนนี้ไหม
นี่เท้าคุณครูนะคุณเท้าบาดเจ็บเหมือนกัน

ถามคุณครูครูรู้จักนายเอ็มไหมเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
คุณครูบอกรู้จักดีเพราะเป็นคนในหมู่บ้าน
แล้วก็มักจะมาก่อกวนบ่อย
ผู้สื่อข่าวของเราเอ๊ะครูไอ้นายเอ็มคนนี้มาก่อกวนครูทำไม
ครูตอนแรกบอกไม่ทราบนะสาเหตุที่แท้จริงมาจากอะไร
หากจะให้เดามันมีอยู่เรื่องเดียว
คือเมื่อประมาณปี ห้าแปด นายเอ็มทักแชทเฟซบุ๊กมาหาครู
แล้วทักไปทักมาโอ้โหอยู่ก็ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ครูเขาไม่เล่นด้วยไง
กูไม่เอาแบบมาแบบนี้
คุณแล้วคิดดูสิคือนายเอ็มเนี่ยนะเห็นไหม
ที่เป็นข้อความฝั่งเดียวคือแบบด่าครู
คิดว่าหญิงนักเหรอสวยนักเหรอไง
นักเหรออะไรอย่างนี้งุ่นอย่างนี้ฮะด่าอยู่ฝั่งเดียวเลย
โดยคุณครูเนี่ยก็ไม่ตอบโต้เลยนะครับ
ด่าทอจนหนักเข้าถึงอะไรรู้ไหมคุณ
เริ่มก่อเหตุทำลายทรัพย์สิน
เช่นจุดไฟเผาร้านเกมของพี่ชายของครู
จุดไฟเผารถจักรยานยนต์ของลูกค้าที่นำมาจอดซ่อม

หลังเกิดเหตุแต่ละครั้งก็ไปแจ้งความ
แต่ทางครอบครัวนายเอ็มก็มาขอโทษ
สุดท้ายครูก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวไม่เอาเรื่องอะไรนะฮะ
ทุกวันนี้ยังถูกนายเอ็มตามก่อกวนอย่างที่เห็นนี่แหละ
เอาอะไรมาปลาใส่บ้านใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง
ล่าสุดครับคุณเมื่อเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพมันจาคีรี
นำกำลังเข้าควบคุมตัวนายเอ็มคนนี้
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีตำรวจเนี่ยก็เอาไม้งามไปเลยนะ

ควบคุมตัวกลัวนายเอ็มจะขัดขืน
ตอนนั้นนายเอ็มเดินอยู่บริเวณถนนใกล้กับบ้านพัก
เมื่อจับตัวมาได้แล้วก็ตรวจสอบในกระเป๋า
ที่นายเอ็มสะพายมาก็พบอาวุธมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม
จากนั้นก็ต้องนำตัวไปตรวจคนที่บ้านพัก
ก็พบอุปกรณ์เสพยาเสพติดอยู่ด้วยนะครับ

นายเอ็มก็สามารถพูดคุยและตอบคำถามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตามปกตินะ
แต่ก็ต้องไปเค้นสอบปากคำอย่างเข้มข้นนะฮะ

เดินไปตามหมู่บ้านนะฮะแล้วก็อย่างเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
คุมตัวไปที่สพมันจากคีรีครับ
ด้านของคุณครูสาวคนสวยที่ถูกนายเอ็มคุกคาม
ก็บอกว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้นมาบ้าง
เพราะคืนนี้คืนเดียวจะได้นอนหลับแบบไม่ต้องหวาดภาวะ

แต่ไม่รู้ว่าเมื่อนายเอ็มถูกปล่อยตัวออกมา
ก่อกวนเธอและครอบครัวอีกหรือไม่
บอกขอนอนคืนนี้ให้มันหลับสนิทสักคืนหนึ่งก่อน

จริงครูก็บอกก็กลัวค่ะอยากให้ตำรวจจัดการอะไร
แล้วก็ให้เธอได้นอนหลับสนิททุกคืนนะเนาะ

บอกว่าจะไม่ให้นายเอ็มมาก่อเหตุแบบนี้อีก

ก็ต้องรอตำรวจในเรื่องของคดีความด้วยนะ

เป็นคุณโดนแบบนี้คุณภาวะนะ
ภาวะสิไม่รู้จะ ใช่ค่ะต้องย้ายบ้านหนีเลยหรือว่ายังไงอะคะเนี่ย ชีวิตอยู่ไม่สุขเลยอะ ครับ